คนที่ชื่อฟ้าก็เป็นคนที่สนับสนุนครูปรีชามาตลอดเลยนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวต่างผ่านโลกโซเชียล
ฟ้าคือใครฟ้าเขาสนิทกับครอบครัวครูปรีชาอยู่แล้ว

เป็นเพื่อนของพี่สาวครูปรีชา
คนที่ชื่อฟ้าเนี่ยชื่อจริงก็คือนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ฟ้าบอกว่าจากหลักฐานต่างที่มี
ทำให้เชื่อมั่นว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชาแน่นอน
มันเหมือนญาติมากกว่านะมัน
เราเหมือนญาติกันเลยอะพี่น้องกันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าเห็นข่าวอยู่เมื่อเช้านี้
เริ่มมีการจากกิ๊กด็อกเตอร์จะไปกลายเป็นกิ๊กครูอีกแล้วนะคะตอนนี้
สงสารครูเถอะเพราะว่า
แกเอ็นดูเราคุยกับเราเหมือนน้องจริง
ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้อย่าไปไอ้นี่กันเลยนะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ

มีค่ะ มีค่ะทุกอย่าง
ที่ชี้ชัดว่าเป็นของครูแล้วจะเถียงไม่ได้เลย
อย่างเช่นอะไรพูดได้ไหม

ว่าสุดท้ายมันก็ต้องมันก็ต้องเห็นใช่ไหม

แต่ว่าพี่คือคลิปเสียงเนี่ยพี่ก็ก้าวล่วงไปในสำนวนแล้วว่า

แต่พี่ก็ไม่อยากจะไปไปละลาบละล้วง
เพื่อที่จะให้ทนายเนี่ยเขาทำงานยากไงเข้าใจไหม
อันนี้มันคือข้อกฎหมายนะคะ
แล้วก็ไม่อยากจะไปทำอะไรกับสำนวนที่มันยังอยู่ในศาล

คลิปเสียงพันห้าร้อยกว่านู่น
เป็นการพูดคุยสนทนาทุกสายอะค่ะ
ระหว่างครูปรีชากับทุกคน ที่ ทุกคนที่โทร
เข้ามาในเบอร์ในเบอร์ของครู ทำไมถึงต้องมีการอัดคลิปเสียงไว้เวลาคุยเพราะคนปกติก็ไม่น่าจะทำ ของพี่ก็อัตโนมัตินะ
ตั้งอัตโนมัติอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
แต่ของพี่ก็อัตโนมัติเวลาใครโทรเข้าโทรออก

แล้วก็ได้ยินตั้งแต่สั่งซื้อ จองเลข
จนได้เลขเจ็ดสองหกได้แล้ว
ได้เจ็ดสองหกเอาหมดเลยเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ

พอกลับมาหาลอตเตอรี่ไม่เจอ
ก็คิดว่าเออเดี๋ยวค่อยหาใหม่
พอหาอีกวันหนึ่งก็ยังไม่เจอนะคะ
วันที่หนึ่งเนี่ย หวยออก
ถึงไปแจ้งความไอ้ชุดที่หายเนี่ยออกรางวัล
ไปแจ้งความตำรวจไล่ให้กลับมาหาก่อน

แล้วออกใบให้เราไปอายัดที่กองฉลากนะคะ

วันที่สามเนี่ยในวันเดียวกันมีคนมาถอนเงินออกไปแล้ว

เดี๋ยวจะส่งชื่อให้ว่าใครเป็นคนถอน

นั่นคือที่มาของหวยสามสิบล้าน
แล้วก็มีการเรียกเรียกฝ่ายตรงข้ามคนที่มาพอได้

ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปนะติดต่อไป
แล้วก็มีการพูดคุยกันตกลงกัน

ก่อนที่มันจะเป็นข่าวดังด้วย
ฟ้าเขาบอกว่าหลักฐานสำคัญก็คือคลิปเสียง
ที่โทรศัพท์บางเครื่องเนี่ยจะมีการบันทึกเสียง

บันทึกเสียงไว้ในเครื่องของโทรศัพท์เลยอัตโนมัติ
คือนางสาวกระหนกพันธ์หรือว่าฟ้าเนี่ยบอกว่า
ถ้าท่านมีความรู้หรือว่ามีข้อมูลทางเทคนิคด้านนี้บอกเราทางไลน์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะมันจะมีบันทึกอัตโนมัติเวลาเราคุยกับใครจะเก็บไว้หมดเลย
บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้บางคนก็ไม่ได้ตั้งแต่ว่ามันบันทึกไปเอง
ซึ่งครูปีชาเองเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยมีเป็นพันคลิป
ค่ะฟ้ายืนยันแบบนั้นบอกว่าไอ้ข้อความต่างที่คุยกันทั้งหมดนี่แหละ
แต่เธอบอกว่าประเด็นสำคัญที่เธอออกมา

ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
คนที่ติดตามข่าวนี้เทใจไปให้หมวดจรูนเยอะมาก

ครูปรีชาก็โดนต่อว่าจากกระแสสังคมก็เยอะมาก
ครอบครัวก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจ
เธอก็เลยอยากจะออกมาพูดในเรื่องนี้
อยากจะให้สังคมมองอีกมุมหนึ่งหน่อย
มันมีแต่ข่าวโคมลอยออกมาเรื่อย
ที่ทำให้ครูเสียหายที่ทำให้ครอบครัวเสียหาย

แฟนครูลูกสาวครูเดือดร้อนไปด้วย

เราอยากเห็นหลักฐานว่าเขาซื้อมาได้ยังไง
เขาเอามาจากไหนเอามาให้เราดู

จริงแล้วพี่ก็อยู่ในเหตุการณ์มาตั้งแต่
ไม่เลยพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะ
แต่ว่าที่พี่ยืนยันได้เพราะพี่ได้ยิน

ไล่เรียงลำดับตั้งแต่ครูเล่ามาเนี่ย
ไม่มีอะไรขาดคือมันเป็นลูกโซ่ต่อกันมา

ทุกอย่างที่พี่ถูกกล่าวหา
ทุกอย่างที่พี่พูดออกจากปาก

ตอนแรกเนี่ยมันมีการยอมรับว่าเก็บได้นะคะ
แล้วอยู่เนี่ย มันก็กลับตาลปัดเลย
คนนั้นโดนฟ้องคนนี้โดนฟ้องโดนร้องตลอด
ใช่ไหมคะมีการกล่าวหาว่ากระทำกันเป็นขบวนการ
จะบอกว่าทางครูเนี่ยโดนสอบยิ่งกว่าผู้ต้องหาอีกนะ
พี่พูดได้เลยว่าวันนี้คำว่าขบวนการ
พี่ขอถามกลับว่าใครกันแน่